แต่ว่าช่วงแรกของไทยรัฐนิวโชว์วันนี้มาเริ่มที่ปัญหาของนกแอร์กันก่อน

ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้ชมท่านใดที่ซื้อตั๋วนกแอร์จองตั๋วเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
จะเดินทางระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ต้องมาตรวจสอบกันหน่อยค่ะว่าตอนนี้นะคะมีการถูกยกเลิกเที่ยวบินหรือไม่
ว่าจำเป็นที่จะต้องยกเลิกเที่ยวบิน ยี่สิบ เที่ยวด้วยกันค่ะ
บอกว่าวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
ทางสายการบินจะมีการยกเลิกไฟล์ทรวมทั้งหมด ยี่สิบ เที่ยวบิน
โดยเส้นทางที่ได้รับผลกระทบมีทั้งหมด สิบ เส้นทางตามนี้นะคะ
เส้นทางจากดอนเมืองมุ่งหน้าสู่หาดใหญ่ นครศรีธรรมราช
สุราษฎร์ธานี ตรัง พิษณุโลก เชียงราย อุดรธานี อุบลราชธานี
สกลนคร ขอนแก่น แบ่งเป็นเส้นทางละ สอง เที่ยวบินก็คือทั้งไปและกลับค่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเที่ยวบินทั้งหมด ยี่สิบ เที่ยวที่ถูกยกเลิกนั้น
ไม่ได้ถูกยกเลิกเฉพาะวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ตามที่นกแอร์ชี้แจงผ่านหน้า เฟซบุ๊ก เท่านั้น
แต่ยังมีกำหนดยกเลิกยาวจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
โดยเจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่านักบินมีไม่เพียงพอ
นกแอร์ระบุว่าถ้าหากผู้โดยสารท่านใดมีตั๋วเดินทางตามเที่ยวบินที่ระบุไว้
จะได้รับการติดต่อจากสายการบินเพื่อเปลี่ยนแปลงการเดินทาง
แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับโทรศัพท์จากทางเจ้าหน้าที่